หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพม่าเพิ่งจะเดินทางมาเยือนไทยนะครับ
และรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยก็เพิ่งจะเดินทางไปพม่า
วันนี้ครับมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ
นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศ
พร้อมกับนายถิ่นจอประธานาธิบดีของพม่า
มีกำหนดจะเดินทางมาเยือนไทยในเดือนหน้า
ซึ่งเป็นการเยือนประเทศในอาเซียนเป็นประเทศที่สองต่อจากลาว

โดยสำนักประธานธิบดีของพม่าเปิดเผยนะครับ
นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐซึ่งดำรงตำแหน่งควบรัฐมนตรีต่างประเทศ
และรัฐมนตรีประจำสำนักประธานาธิบดี
มีกำหนดเดินทางเยือนประเทศไทยในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
แม้ว่าโฆษกสำนักประธานธิบดีพม่าซึ่งเป็นผู้เปิดเผยเรื่องนี้
ยังไม่ได้ระบุวันที่นางซูจีจะเดินทางมาประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
แต่รายงานของสำนักข่าวอิรวดีระบุว่านางซูจีจะมาประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน
โดยจะมาพร้อมกับนายถิ่นจอประธานธิบดีของพม่า
การประกาศในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ขณะเดียวกันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาในดอนปรมัติวินัย
รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยก็เพิ่งเดินทางไปเยือนพม่า
โดยได้พบกับประธานาธิบดีถิ่นจอและนางองซานซูจีด้วย
และก่อนหน้านี้ผู้นำพม่านะครับทั้งสองก็เลือกเดินทาง
เยือนประเทศลาวอย่างเป็นทางการเป็นชาติแรก
เริ่มบริหารประเทศตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม ครับ